ทำไมวันนี้เปิดรายการมาด้วยของเหลวดำทั้งนั้นเลย
ข่าวต่อไปนี้ก็ของเหลวดำเหมือนกันครับคุณผู้ชมครับ
ชาวบ้านเขาสงสัยเทศบาลบางปูสมุทรปราการเอาอะไรมาทิ้งเนี่ย
ทำไมเขาต้องทิ้งตรงนี้อะคะเขาไม่มีที่จัดเก็บอะ ไม่รู้

ชาวบ้านถามเลยหนึ่งสมควรเอามาทิ้งไหม
อะไรก่อน คืออะไรก่อน
มันคืออะไรก่อนดำแบบนี้ สองมันใช่ที่ทิ้งหรือเปล่า ค่ะ
ไอ้ที่ทิ้งมันเป็นอันตรายกับชาวบ้านหรือเปล่า
เนี่ยครับล่าสุดครับทีมข่าวไทยรัฐนะครับไปถาม
นายธีรพลชุนเจริญนายก เทศมนตรีตะบนบางปูน้ำดำปีเลยน้ำอะไรวะเนี่ย
ท่านยอมรับบอกว่าใช่ครับ
มันเป็นความมักง่ายของพนักงานภาคสนาม

เจ้าหน้าที่ภาคสนามก็เอาโครนไปทิ้งตรงนั้น

ก็มีสถานที่ที่ทิ้งโครนอยู่แล้วล่ะ
แต่วันนั้นคาดว่าคือรถคันนี้คงจะมีนัดต่อที่จะไปดูดโครน
ก็เลยทิ้งบางส่วนตรงนี้ซะก่อน

ก็เหตุเกิดจากที่รถรถดูดโคลน
ไปบริการประชาชนตามคำร้อง ในหมู่บ้านระแวกนั้น
พอดูดเสร็จเนี่ยผมก็ต้องเรียนกราบขอประทานโทษจริงๆเพราะเนื่องจากเจ้าหน้าที่พนักงานภาคสนาม

เอาโคลนเอาโคลนที่ดูดเนี่ยไปปล่อยในที่โล่งที่ว่างเปล่านะครับ
โคลนหรือดินโคลนเนี่ยเป็นดินที่ติดมาจากล้อรถ
ติดมาอะไรที่มันอยู่ในท่อระบายน้ำนะครับไม่ใช่
ไม่ใช่เป็นดินที่มาจากอุตสาหกรรม

เป็นดินที่น้ำโคลนที่มันขึ้นมา
มันทำให้ท่อตันน้ำชาวบ้านระบายไม่ได้
เรื่องนี้เราเรายอมรับว่าเจ้าหน้าที่เราเราบกพร่องนะครับ
ผู้สื่อข่าวก็ไปนะฮะไปไอ้ที่จุดทิ้งโครนเนี่ยไปเคลียร์

เขาบอกไม่มีไม่มีนะไม่มีกลิ่นของสารเคมี
นี่อยู่ท้ายซอยของหมู่บ้านเมฆฟ้าวิวนะครับ
ตรงนี้ก็เป็นป่ารกล้างเทศบาลก็รับผิดชอบด้วยการเข้าไปปรับพื้นที่
แล้วก็ปรับดินโครนที่เอาไปทิ้งแล้วนะครับ

ทิ้งแบบนี้ชาวบ้านก็ตกออกตกใจนะคะในพื้นที่
เพราะว่าอะไรก็ไม่รู้นะคะ